ว่าคะแนนของพลเอกประยุทธ์คะแนนของพลเอกประวิทย์เนี่ย
ตกหรือเปล่าหลังจากที่การเลือกตั้งซ่อม
เขตเก้าที่จตุจักรหลักสี่เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าพลังประชารัฐพ่ายแพ้ไป
ใช่ค่ะ ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์เรื่องของการ
คนไม่เอาพักพลังประชารัฐแล้ว คนไม่เอาลุงป้อมแล้ว
ฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาให้ข่าวรักษาหน้านายกทันที
ว่าไม่เกี่ยวกับนายก ไม่เกี่ยวกับความนิยมต่อพลเอกประยุทธ์
แล้วโทษว่าเพราะคนออกมาใช้สิทธิ์น้อย
คือน้อยกว่าการเลือกตั้งปีหกสองตั้งเกือบสามหมื่นคะแนน
แล้วสรุปแบบตัวเอาเองว่าเสียงที่หายไปเนี่ย
น่าจะเป็นเสียงของพักพลังประชารัฐ
คือเป็นเสียงของคนที่อยากจะมาเลือกพักพลังประชารัฐแต่ไม่ได้ออกมา
ฉะนั้นถ้าคนเหล่านี้มาเลือกตั้งกันมากเหมือนปีหกสอง
พลังประชารัฐอาจจะไม่แพ้ก็ได้
เออ ทำไมถึงสันนิษฐานแบบตัวเองง่ายแบบนั้นล่ะครับ
มีคนคันปากว่าไอ้การแก้เกี้ยวรักษาหน้าแบบนี้
มันก็เหมือนดูถูกประชาชน
เหมือนกับว่าจะพูดอะไรออกมายังไงคนก็ต้องเชื่อตามนั้น
ผมก็เลยนั่งอ่านบทวิเคราะห์ของแม่ลูกจันทร์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เขาบอกว่าพักพลังประชารัฐของลุงป้อม
ต้องรีบถอดบทเรียนการพ่ายแพ้เลือกตั้งซ่อม
ทั้งสามสนามรวดว่ามันเกิดเพราะอะไร

หรือแพ้เพราะว่าเกิดเพราะอะไร
หรือเพราะแพ้เพราะผู้อำนวยการเลือกตั้ง
หรือแพ้เพราะตัวหัวหน้าพัก
หรือแพ้เพราะผลงานของรัฐบาลลุงตู่ไม่เข้าตาประชาชน
หรือแพ้เพราะทุกเหตุผลรวมกันทั้งหมด
อันนี้คือการบ้านที่พักพลังประชารัฐ
ต้องหาคำตอบอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ปิด

เพราะคนไปเลือกตั้งซ่อมแค่ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะถ้าคนไปเลือกเกินเจ็ดสิบ
อาจจะแพ้เยอะกว่านี้ก็เป็นไปได้
นี่คืออย่าตู
อย่าคิดเอาเองว่าเสียงที่ไม่มาใช้สิทธิ์ คือเสียงของคนที่จะไปเลือกพรรคพลังประชารัฐ
คือก็ไม่อยากจะซ้ำเติมให้ชอกช้ำกันมากกว่านี้
แต่ว่าอยากจะบอกว่า คำพูดทางการเมืองเนี่ยมันมีผล ต่อความรู้สึกนึกคิดของประชาชนนะครับ

ฝ่ายที่แพ้เลือกตั้งมากมายที่เขายืดอกมายอมรับว่าพ่ายแพ้
แล้วบอกว่าแพ้แล้วต้องหาจุดที่จะปรับปรุงตัว ต้องทำงานให้หนักกว่านี้
คนเขาก็เห็นใจก็ชื่นชม
ซึ่ง ถ้าจะเสียงแข็งว่าแพ้เพราะถูกโกง แพ้เพราะคู่ต่อสู้ใช้อำนาจรัฐ
ทำให้ผลการเลือกตั้งออกมาไม่ตรงกับความเป็นจริง
เหมือนที่ฝ่ายค้านเคยโทษฝ่ายรัฐบาลอันนั้นก็ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่คนที่จะยอมรับความจริง
ถ้าจะยกตัวอย่างอย่างที่เคยเจอกันมาในอดีต
เคยพูดไว้ตอนที่แพ้การเลือกตั้ง

หลังจากหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปราโมท
เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลในปี สองพัน
นะครับเป็นไปได้สักพักหนึ่ง
รัฐบาลหม่อมคึกฤทธิ์ก็เจอปัญหารุมราวรอบด้าน

หม่อมคึกฤทธิ์ก็ประกาศยุบสภาสิครับ
เพราะรัฐมนูลกำหนดว่าคนที่จะเป็นนายกต้องเป็นสอสอ
พอยุบสภา หม่อมคึกฤทธิ์ก็ลงสมัคร สอสอเขตหนึ่งดุสิต
ซึ่งเป็นเขตทหารมีทหารอยู่เยอะสู้กันใหม่
คู่แข่งคนสำคัญของหม่อมคึกฤทธิ์ตอนนั้นคือ
คุณสมัครศูนย์ธรเวศซึ่งเป็นหัวหน้าพักประชากรไทย
และกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอยู่ในกรุงเทพ
ผลการเลือกตั้งใหม่หลังยุบสภา ปรากฏว่าหม่อมคึกฤทธิ์แพ้ครับ
แพ้คุณสมัคร แพ้ทั้งทั้งที่หม่อมคึกฤทธิ์รักษาการเป็นนายกอยู่แท้
สื่อมวลชนก็วิเคราะห์กันใหญ่เลยครับว่าหม่อมคึกฤทธิ์ แพ้เพราะอะไร
ซึ่งบทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่า
เพราะช่วงนั้นทหารเขาไม่เอาหม่อมคึกฤทธิ์
ทหารเขาสนับสนุนคนคุณสมัคร
ฉะนั้นเขตหนึ่งดุสิตซึ่งเป็นเขตทหาร
ถ้าทหารไม่เอาก็จบเลยครับ เอา
ทีนี้พอผลการเลือกตั้งออกมา
สื่อมวลชนพวกเราในตอนนั้นนักข่าวก็แห่ไปบ้านหม่อมคึกฤทธิ์ที่บ้านซอยสวนพลู
ไปถามเนื่อนโน่นถามนี่แล้วก็ถามว่า
ท่านคิดว่าท่านแพ้เลือกตั้งเพราะอะไร
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทตอบสั้นๆว่า
ผมไม่ได้แพ้ครับตอบแค่นี้ครับประโยคเดียว
ตอบอย่างนี้คนก็ฟังก็คิดกันเอาเองว่าอ้อ
คำว่าผมไม่ได้แพ้ครับเนี่ยมันหมายถึงอะไร
ทำไมทั้งทั้งที่คะแนนน้อยกว่าคุณสมัคร
แต่บอกว่าผมไม่ได้แพ้ครับ

นี่คือคำพูดคำตอบทางการเมือง
ที่นักการเมืองควรเรียนรู้
แวดวงวิชาการเขาถึงมีหลักสูตรว่า
โดยการสื่อสารทางการเมืองนะครับ
เพราะการพูดเป็นสื่อสารเป็น
มันมีผลต่อความนิยมทางการเมือง
ในมุมกลับการพูดแบบ

ตอบคำถามสื่อมวลชนเหมือนดูถูกคนฟัง
มันเป็นคำพูดคำตอบที่สั่งสมอยู่ในใจ
และความรู้สึกของคนทั้งนั้นแหละ
พอมาถึงวันที่ภูมิคุ้มกัน
มันต่ำภูมิต้านทานต่ำ
มันก็แผลงฤทธิ์ออกมาเป็นเสียงสะท้อนอย่างนี้

นักการเมืองคนไหนใครพูดอะไรแย่ไว้
คำพูดนั้นก็ปรากฏเป็นข่าวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์

ตอนนั้นทีวีก็ยังไม่เล่นข่าวการเมือง
วิทยุก็ไม่สนใจข่าวการเมือง

ทีนี้พอหนังสือพิมพ์ลงผ่านไปสักพักหนึ่ง

ไม่มีใครเก็บหนังสือพิมพ์มาอ่านซ้ำนี่ครับ
ฉะนั้นคำพูดที่เคยพูดไปแล้ว
มันก็ไม่ย้อนมาทิ้มแทงมาก

คำพูดคำตอบมันอยู่ในคลิปนี่ครับ
วันดีคืนดีเขาก็ขุดเอามาส่งมากันใหม่ ได้ฟังกันใหม่
เห็นกันใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วมันก็กลับมาแทงใจคนซ้ำ
ทั้งๆที่คนพูดเองก็ไม่อยากฟังคำพูดคำตอบของตัวเองด้วยซ้ำไป

มันทำให้หายไปจากโลกนี้ไม่ได้

นายกโมโหใส่นักข่าว

มีคนเอาเอาคลิปหลายหลายโอกาสเนี่ย
มาตัดต่อรวมรวมกันเป็นเวอร์ชั่นเดียว
แล้วก็ ขุดเอามาส่งต่อกันใหม่ เป็นพักๆเป็นครั้งครั้งเป็นคราวคราว
แม้ถึงว่าตอนหลังนายกจะไม่ฉุนเฉียวแล้ว
แต่ว่าคลิปเก่าเหล่านี้ก็หวนกลับมา
นึกถึงที่พลเอกชาติชายชุนวันอดีตนายกรัฐมนตรีเคยพูดว่า
ก่อนเราจะพูดเนี่ย เราเป็นนายคำพูด พูดแล้ว คำพูดก็เป็นนายเรา
ฉะนั้นก็เห็นกันชัดในยุคในยุคที่โลกออนไลน์นี่แหละ
ทีนี้วันนี้ที่จะปิดท้าย นอกจากเรื่องการเมืองแล้ว
ปิดท้ายด้วยข่าวเศรษฐกิจปากท้องหน่อยครับ
อยากให้ท่านผู้ชมดูหัวข่าวนี้

มุมมองที่หนึ่งนี่มีหัวข่าวว่ายี่สิบล้านคนได้เฮ
ได้บัตรคนจนรอบใหม่ ยี่สิบล้านคนนะ
ของเก่านี้สิบเจ็ดล้าน ตอนนี้กลายมาเป็นยี่สิบล้าน
เลยยี่สิบล้านคนก็ได้เฮนั่นมุมมองที่หนึ่ง
มุมมองที่สองโควิดทำคนจนเพิ่มเป็นยี่สิบล้าน

เพิ่มจากเดิม สิบสามล้านสี่แสนห้าหมื่นคน

เยอะไหมล่ะครับเออเยอะไหมล่ะครับ
เห็นตอนนี้แล้วตอนนี้โควิดมันยังไม่หมด
มาตรการต่างยังเข้มข้นอยู่
การทำมาหากินการค้าการขายยังลำบากกันต่ออยู่
ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเลขคนจน
มันจะเพิ่มขึ้นอีกมากมายแค่ไหนในอนาคตจากนี้

จะเพิ่มขึ้นอีกมากมายแค่ไหนในอนาคตจากนี้
แต่ว่าที่มันแปลกคือ
ในขณะที่ตัวเลขคนจนเพิ่มขึ้น
ประเทศชาติต้องกู้เงินมาช่วยคนจนมากขึ้น
โครงการต่างในบ้านเราเนี่ย

นี่ฝรั่งบางค่าเขาไปจัดอันดับนะ

กลับยิ่งเพิ่มมากขึ้นมัน

หัวใจคนที่มีอำนาจ

หัวใจเขาทำด้วยอะไร

ประเทศชาติต้องเป็นหนี้เป็นสินมากขึ้น
โครงการต่างมีมากขึ้น
แปลกจริงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ